จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะมีการรวมตัวกันของชาวบ้าน
เพื่อขับไล่ผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แต่ว่ามันก็มีทั้งฝ่ายไล่แล้วก็ฝ่ายหนุน
สุดท้ายสองฝ่ายมีการปะทะกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ทำให้มีคนบาดเจ็บด้วยนะครับ
ทางด้านของนายระพีชำนาญเรือเป็นชาวบ้าน
นำชาวบ้านกว่าสี่สิบคนที่ไม่พอใจการบริหารงานของนายหงดีศรีเสนครับ
เป็นผอโรงเรียนวิสุทธรังศรีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดกาญจนบุรีก็

รวมตัวกันหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน

ย้ายผอออกจากพื้นที่
เพื่อเปิดทางให้มีการสอบสวนตามข้อเรียกร้อง
รถไปจอดกลางถนนยืนบนหลังคารถ
อย่างนี้เลยรถก็ติดตำรวจก็มาเต็มไปหมดนะครับ
นายหงดีคนโดนไล่ออกมาพูดคุยพบปากกับผู้ชุมนุมด้วย
บอกว่าพร้อมจะรับการสอบสวนตามกระบวนการของราชการทุกอย่าง
แต่ไม่ยอมรับการรวมตัวกันต่อต้านขับไล่แบบนี้
โดยมีการพูดคุยกันเผชิญหน้าตอบโต้กันเถียงกันอยู่
ประมาณห้านาทีสุดท้ายแยกกันไป
ตำรวจก็เชิญแก่นนำชาวบ้านไปคุยกันที่สพท่าม่วง

ละมุนวุ่นวายเพราะว่ามันมีกลุ่มที่ค้านกับกลุ่มที่เขาหนุนผอคนนี้
กับกลุ่มเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมา
ทำให้มีผู้ถูกทำร้ายสามคน
คือนายสุภาชาติถนอมมิตรเป็นอดีตผอโรงเรียนเทพมงคลรังศรี
นายภาคภูมิศรีเศรษฐไกรนักข่าวท้องถิ่นแล้วก็นายประพฤติมริผล
นะครับเพราะว่าเขาเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ออกมาหนุน

สุดท้ายตำรวจสภท่าม่วงก็เชิญบุคคลทุกคน
ที่เถียงกันที่มีเรื่องกันออกมาทะเลาะกันเนี่ยฮะ
ไปที่โรงพักแจ้งความดำเนินคดีสี่คน
คดีแรกนายระพีถูกดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับในข้อหา
คดีที่สองดำเนินคดีกับนายธนันนันกลิ่นบุตร

ใช้เครื่องขยายเสียงทำการโฆษณาไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนคดีที่สามดำเนินคดีกับนายชัชวาน
เทียบปรับข้อหาใช้เครื่องขยายเสียงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และสี่นายสรทรลามพัฒน์ถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
นะฮะแต่ตอนภาพที่เขาชุลมุนทะเลาะกันนี้
เราไม่ไม่ได้มีภาพจังหวะนั้นนะฮะสุดท้ายก็เนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็รอให้มีการสอบสวนกันต่อไปนะครับ